เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสามอันดับที่คนนิยมแห่กันไป
ขอโชคขอลาบจะมีอะไรบ้าง
ตามไปดูที่อันดับสามกันเลยค่ะ
อันดับที่สามนะคะได้แก่ต้นกล้วยนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
หลายคนสงสัยต้นกล้วยเนี่ยนะให้โชคได้
แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะงานนี้คุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันไปขอเลขเด็ดเนี่ยเพราะว่า
มีต้นกล้วยบางต้นที่มีลักษณะพิเศษก็คือผิดแผกแปลกไปจากธรรมชาตินั่นเอง
อย่างเช่นบางต้นก็จะมีปลีงอกออกมาจากลำต้นบ้าง
กลางต้นบ้างบางปลีก็ออกมาจากโคนต้นก็มี

หรือแม้กระทั่งออกมาจากดินอย่างนี้ก็มีคุณจริง

บางทีมีลูกติดกันเป็นลูกแฝดเยอะอะไรโอ้ยมันมีหลากหลายวิธีกันมากเลยนะคะ
เขาก็เลยเชื่อกันว่าแบบนี้แหละก็จะมาให้โชคให้ลาบแน่นอน

ก็จุดทูปปักเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
ส่วนวิธีวิเคราะห์ตัวเลขมันมีหลายวิธีด้วยกันคุณผู้ชม
อย่างเช่นบางคนเนี่ยนะเขาก็เนี่ยเอาแป้งเนี่ยไปถูไปถูกับต้นกล้วยก่อนถู
ถูไปนะคะถูเสร็จนะคะบางคนเขาก็นับ
นับผลกล้วย ยืนนับกันไปเลยนะคะ
แล้วก็นับว่ามีกี่ผลบ้างนับเป็นเครือบ้างนับปลีบ้างอะไรแบบนี้
คือจะอยู่ไปนับอย่างเดียวไม่ได้ต้องถูแป้งก่อน
จุดทูปด้วยจุดทูบถูแป้งแบบนี้แบบนี้นะสาธิตให้ดูกันไปแล้วนะคะ
จากจะไปวัดหรือว่าอะไรต่างแบบนี้

เขาก็เลยเชื่อว่าต้นกล้วยก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะ
มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่นั่นแหละนะคะ

อันดับสามไปแล้วนะคะเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าอันดับสองคือที่ไหนไปดูกัน
อันดับสองนั่นคือขันนมลศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหศักดิ์สิทธิ์อะไรยาวขนาด
ถูกต้องมันต้องยิ่งใหญ่อลังการแล้วนี่มันจะศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะคุณ โอ้โหชัดๆเลย
เวลาส่องทีไรเราก็หวังที่จะเห็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
แต่เมื่อส่องไปแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาก็ได้สิ่งที่เอาไปวิเคราะห์
เอาไปเสี่ยงโชคกันมากมายนะคะ หลังจากที่พระหรือว่าเกจินี่นะคะ ครับ
นำเทียนเอามาวางเอาไว้เพื่อที่จะทำพิธีบริเวณที่ตั้งขันน้ำมนต์แล้วเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เฝ้ารอคอยไงว่าเดี๋ยวพระท่านจะต้องสวดมนต์
ท่านจะต้องจุดเทียนแล้วท่านก็ต้องลงอาคมอะไรต่าง
หยดเข้าไปนะหยดน้ำตาเทียนในอ่างออกมาเป็นรูปอะไร
เป็นลักษณะแบบไหนชาวบ้านเขาก็ไปถ่ายรูปส่องกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้อะไร เอาบอกคุณผู้ชมก่อนนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะที่เราให้ดูเนี่ยคือเป็นภาพที่ชาวบ้านเขาเขียนกันนะ
อันนี้รูปวงกลมอะไรเหรอเหมือนเรียนคณิตศาสตร์เลยอะ
มันเป็นการใช้จินตนาการบวกกับศิลปะผสมผสานกันออกมาให้เป็นวิชาคณิตศาสตร์

โอ้โห ไม่ล้ำลึกขนาดตีทรายคอแทนนะ
แต่ว่านี่แหละคุณผู้ชมมันก็เป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อของพวกเรา
เขาก็เลยยกอันดับให้ขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสถานที่ขอเลขเด็ดอันดับที่สอง
เอาล่ะผ่านอันดับที่สองไปนะครับเดี๋ยวไปดูอันดับที่หนึ่งกันบ้างดีกว่า

ชนะเลิศไปเลย จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากต้นตะเคียน คือ

นี่แหละครับต้นตะเคียน ติดชาร์ตอันดับหนึ่งเลยนะครับ
เป็นสถานที่ขอโชคลาภที่จัดเอาไว้ใครต่อใครก็ติดอกติดใจ
ยังไงก็ต้องไปถูไถต้นตะเคียนสักครั้งหนึ่ง
ให้ได้ในชีวิตนี้ คือทำไมทำไมต้องไปถูแบบนี้ ค่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็อย่างว่าล่ะ
มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับคือเขาเชื่อไง
ต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะต้นตะเคียนเนี่ยนะครับ
เขาเชื่อว่าจะมีนางไม้สิงสถิตหรือว่าเป็นเทวดาก็ได้
สถิตอยู่ในต้นไม้แบบนี้และถ้าไปขอโชคขอลาบ
ตามวิธีการปฏิบัติก็อย่างนี้เอาแป้งไปถูเอาทูบไปจุด
แล้วก็ยกมือไหว้ขอพร เขาเชื่อว่าจะได้โชคได้ลาบ ค่ะ
ตามที่ขอเอาไว้แต่เรื่องของการถูไถเนี่ยนะครับก็
ผมก็ไม่แน่ใจจริงนะมันถูแล้วมันเห็นไหม
อันนี้บอกตรงว่าไม่เคยทำแต่เห็นชาวบ้านเขาทำแล้ว
เขาก็ถูไปอย่างนี้ถูถูแล้วเขาก็บอกว่าอ่าเห็นแล้ว
เพื่อที่จะให้มันลื่นแล้วก็ให้เหมือนแบบลายเส้น
มันชัดขึ้นเท่านั้นเองหรือเปล่า ลายไม้ใช่ไหมคะเวลามัน
มีแป้งมาทับแบบนี้มันก็จะเห็นชัดขึ้นก็วิเคราะห์กันไป
ถูกต้องหรือบางคนจุดเริ่มต้นขายคนแรก
ที่เอาแป้งมาโรยดิฉันอยากรู้ นะ นั่นน่ะสิ

แต่ผมว่านี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้ฝรั่งนั้นทึ่งในบ้านเรานะ

เรื่องของการเอาแป้งไปทาต้นไม้เนี่ยค่ะ

แล้วก็เอามือไปถูถูไถเนี่ย
มันเลยเป็นที่มาของการที่โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับ

นี่ไงปุ๊บแล้วก็สไลด์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปลดล็อกได้
นี่นี่แหละฝรั่งเอาไปคิดทำ

ใช้ลายนิ้วมือใช้ลายนิ้วมือแบบปุ๊บ